ความเคลื่อนไหวเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดานะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ล่าสุดก็คือเรื่องของแพร่แตกวงแตกกันใช่ไหม
แล้วสสเต้มงคลกิจเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กบอกขอ move on แล้ว
คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยสสเต้โพสต์หนังสือการปลดคุณอัจฉริยะ
แล้วก็อดีตทนายแม่คือทนายกฤษณะออกจากการเป็นที่ปรึกษาทางคดีทางทนายของทางพรรคไทยศรีวิไล

นี่นะฮะ เมื่อวานเนี้ยสสมงคลกิจเนี่ย ที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะ
เขาบอกประมาณว่าเอาคุณอัจฉริยะเนี่ยไปฟ้องตรงนะเกี่ยวกับมาตราเรื่องของฆ่าผู้อื่นกับทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายของคนบนเรือสปีดโบ๊ท
แต่คุณแม่คุณแตงโมทีแรกไม่เห็นด้วยแต่ตอนหลังอ้าวเดี๋ยวมันจะเสียเรื่องของคดี
ก็จะให้คุณอัจฉริยะดำเนินการทางนั้นไปก็ได้
แต่คุณอัจฉริยะเนี่ยเขามีข้อแม้ก็คือว่า แม่ของคุณแตงโมเนี่ย จะต้องไม่มีสสเต้มงคลกิจนะ
แล้วเช้าวันนี้เนี่ยไปโพสต์เรื่องการ ให้นายอัจฉริยะกับทนายกฤษณะออกจากการ จากการเป็นที่ปรึกษากฎหมายของหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลนะ
คุณอัจฉริยะพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทุกอย่างที่ดำเนินการมาเนี่ยทำในนามชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เพราะฉะนั้นการที่สสเต้มงคลกิจมีหนังสือถอดถอนเขา
หรือจะปลดเขาหรือจะอะไรก็แล้วแต่
จากการเป็นที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเนี่ย
มันก็เหมือนกับเป็นแค่ทิชชู่ที่ทิ้งลงโถส้วมไม่มีผลอะไรกับเขาเลย
ไม่ได้ทำในนามของพรรคไทยศรีวิไล เราแยกเอกเทศเป็นอย่างชัดเจนว่าชมรมนิติกรรมทำหน้าที่ด้านกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจ จากคุณแม่พนิดาเนี่ยนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งรับมอบอำนาจนะครับสองท่านของชมรมนิติกรรมแล้วก็รับมอบอ่าแล้วก็แม่เป็นคนแต่งทนายให้กับชมรมช่วยเหลือ
กรรมในการไปฟ้องคดีน้องแตงโม ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ออกมาประกาศวันนี้ มันเหมือนกระดาษเช็ดก้นนะครับ นะแล้วก็ทิ้งลงโถส้วมไปแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีผลต่ออะไรกับผมเลยนะครับ
เพราะประชาชนทั้งประเทศก็ทราบอยู่แล้วว่า
ผมทำในนามของชมรมวิทยากรรมมาโดยตลอด
ส่วนคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ นายอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้
รอก็คือรอสารนัดไต่สวนคำถอนฟ้องของคุณแม่คุณแตงโม
สารนัด ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ซึ่งคดีคุณแตงโมตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้ว
คุณอัจฉริยะบอกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่คุณแตงโมแล้ว
แล้วก็ย้ำว่าขอฝากถึงสสเต้ว่าคนที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ย
ประสบการณ์เนี่ยต้องไปฝึกอีกเยอะนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันยังฝากไปถึง อัยการดาวด้วยนะฮะ ค่ะ
อายการนนทบุรีที่ดูแลสำนวนคดีของคุณตังโม
บอกว่าไม่ควรออกมาชี้นำสังคมจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ในเรื่องคดีคุณแตงโมหากไม่หยุดเดี๋ยวจะไปร้องอายการสูงสุดให้สอบวินัย
จะไปร้องวันจันทร์ที่จะถึงนี้ยี่สิบมิถุนายน
ขณะเดียวกันนะครับสสเต้มงคลกิจวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องหนังสือการปลดนายอัจฉริยะและทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย
ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
บอกว่าก็เนื่องจากไม่มีเรื่องจะต้องปรึกษาอะไรกันอีก
ส่วนประเด็นที่โพสต์เมื่อวานนี้บอกเหนื่อยกับคดีคุณแตงโม
ให้ดูแลคดีคุณแตงโมต่อไปเนี่ยสสเต้บอกว่าเพราะไม่อยากขัดขวาง
การคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม
คือต้องเข้าใจว่า ถ้าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าถ้าพี่อยู่แล้วเป็นอุปสรรค
ต่อการอำนวยความยุติธรรมเนี่ย เราก็ไม่สมควรที่จะต้องเป็นกำแพง กีดขวางถูกป่ะ
ในเมื่อมันไม่มีกำแพงแล้วเขาไปคุยกันเอง
ถ้าไปด้วยกันได้ก็ไปถ้าไปด้วยกันไม่ได้ก็
มันก็ต้องมันต้องเป็นดุลพินิษฐ์ของคนสองคนซึ่งเราจะได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ต้องมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตรงกลางอะตรงกลาง
เพราะว่าต้องเข้าใจว่า ถ้าเข้าข้างคุณอัจฉริยะมากเกินไป
คุณแม่ก็ไม่แฮปปี้เข้าข้างคุณแม่มากเกินไป
คุณอัจฉริยะก็ไม่ happy แล้วจะอยู่ไปทำไม ถูกไหมฮะ อ่า
สองคนก็ต้องไปคุยกันเองจะได้ไม่มีกำแพงตรงกลาง
คงหมายถึงคุณแม่คุณแตงโมกับนายอัจฉริยะ
เพราะนายอัจฉริยะเขายื่นเงื่อนไขว่าถ้าจะมาเดินทางเขาเนี่ย
ต้องไม่มีสสเต้กับบังแจ๊ก
ช่วงท้ายของการสัมภาษณ์วันนี้เนี่ยนะฮะ
นักข่าวก็ถามคุณมงคลกิจ
เรื่องการโพสต์ข้อความเชิงตัดเพาะเมื่อวานเนี่ย
บอกนงบอกเหนื่อยอะไรเนี่ยจะมูฟออนเนี่ย
นี่จับที่หลังเลย
คุณมงคลกิจบอกแม่คือมันเจ็บหลัง
อะ
ไม่ใช่พี่เต้มีอะไรกลัวหรือเปล่า พี่เต้ใครกลัวหรือเปล่า
เจ็บที่เดียวใช่ไหม เจ็บที่เดียว นี่
นักข่าวถามมีใครแทงข้างหลังหรือเปล่า
แต่นายเดชากิติวิทยานันต์อดีตทนายแม่นะฮะ
วันนี้ไปยื่นหลักฐานถอดถอนสสมงคลกิจเพิ่มเติมกับคณะกรรมธิการ
การป้องกันและปราบรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
พร้อมกับเปิดคลิปวีดีโอที่อ้างว่าสสมงคลกิจเนี่ยมีพฤติกรรมข่มขู่
ส่วนการฟ้องคดีคุณแตงโมโดยนายอัจฉริยะในข้อหาฆ่าคนตาย

ทนายเดชาก็ฝากความเป็นห่วงไปถึงคุณแม่คุณแตงโมว่า

ฝากถึงอายการดาวใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถามอายการดาว
ประเด็นนี้ล่ะค่ะที่คุณอัจฉริยะพูดพาดพิงถึงนะคะ
อายการดาวก็คือนางสาวสุภาพรนิปวนิช
อายการจังหวัดนทบุรีเป็นอายการดูแลสำนวนคดีคุณแตงโม

ถ้านายอัจฉริยะจะไปให้สอบวินงวินัยอะไรก็ไม่เป็นไร

ได้รับการอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาทุกครั้ง
แล้วก็ไม่อยากจะทะเลาะกับประชาชน
คือหมายถึงว่าในส่วนที่เป็นข้าราชการเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะต้องโดนร้องเรียน แต่อยากจะให้กำลังใจจริงๆอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะที่เป็นข้าราชการ
ถ้าเราทำงานด้วยความสุจริตด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ทำตามหน้าที่ถ้าไปกระทบใครการทำงานของเราไปกระทบใครคือคือบางคนอาจจะโดนน้อยบางคนที่เรา
ฟ้องเขาเขาต้องติดคุกนะคะครอบครัวเขาเสียอกเสียใจหรืออะไรบางครั้งถ้าการทำงานเราก็ต้องทำนะคะ
มีคำสั่งอนุญาตให้ท่านสามารถให้ข้อมูลความรู้กับประชาชนได้ใช่ไหมครับ
ข้อมูลในเรื่องนี้เลยคืออย่างนี้มีการคาดการณ์กันมาแล้ว
มีการคาดการณ์กันมาแล้วว่า
จะต้องมีสื่อมวลชนสนใจกรณีที่ราศดรฟ้องคดีด้วยตัวเอง
คือทางสำนักงานอายการเรารู้ว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้น
เวลาเราให้ข้อมูลสื่อมวลชนเราถึงเป๊ะเราเตรียมไว้หมด

หนึ่ง สอง สาม สี่เราเราเตรียมไว้ทุกอย่างจนกระบวนการถึงสิ้นสุดเลยอะ

แต่ว่าถามว่าเราจะต้องรายงานขนาดนั้นไหม

ค่ะใช่ เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาอนุญาตไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วด้วย
อ่ามีคำถามว่าเอสสเต้มงคลกิจ

ช่วงค่ำที่ผ่านมานี่ฮะภาพนี้
แล้วก็บอกว่าเพื่อความสบายใจของพี่อัด
จะได้มาดูแลคดีนี้ได้อย่างเต็มที่

ที่จะคืนความยุติธรรมให้น้องแตงโม
จับคนผิดมาลงโทษจำคุกให้ได้ทุกคน
ผมทีมดูแลแม่แตงโมทีมทนายความ
ทีมที่ปรึกษากฎหมายทีมบอดี้การ์ด

ปลว่างค่อยมาดื่มกาแฟเล่าความหลังกันนะ
ฝากความหวังกับคดีของน้องแตงโมด้วยครับ

เอานี่ถอนทีมบอดี้การ์ดที่ดูแล คุณแม่ด้วยนะเนี่ยใช่ ไง

เพราะว่าพี่อัดบอกว่าถ้าจะมาเดินทางนี้เนี่ย

ไม่มีใครอีกหลายคนประมาณอย่างนั้น
สุดท้ายคืออยากฟังคุณแม่จังเลยอะ